สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ
ตามติดผลการแข่งขันกันหน่อยสำหรับการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทย
ในการเจอกับกาต้าก่อนที่จะบุกไปเจอกับซาดีอาราเบียนะครับ
ในเกมบอลโลกรอบเข้าเลือกโซนเอเชียรอบสิบสองทีมสุดท้าย
เมื่อวานก็เน้นการลองทีมเป็นสำคัญเพราะว่าเปลี่ยนตัวหลักลงไปในช่วงท้ายๆนะครับของครึ่งหลังสุดท้ายก็แพ้ไปศูนย์ต่อสาม
ก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสกับเหล่าบรรดานักเตะที่ดึงเข้ามาร่วมทีมในชุดนี้มีหน้าใหม่หนึ่งคนก็คือศูนย์หน้า
ไปดูฟอร์มกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็คงไล่ฟังเป็นบรรยากาศเพราะว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับว่าเกมนี้ เขาไม่ให้ถ่ายทำเกมทั้งหมด
ที่เป็นคู่แข่งของไทยครับ ครับ ก็สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของไทยนะครับ
ในเกมนี้เนี่ยที่เจอกับทางด้านกาต้านะครับ
ก็มีการส่งผู้เล่นตัวหลักผสมกับตัวสำรองลงไปนะครับ
แล้วก็ศูนย์หน้าตัวใหม่ที่เรียกเข้ามาอย่างสิโรชัดทองก็ลงเป็นตัวจริงด้วยนะครับ
ซึ่งพอลงสนามครั้งแรกในชีวิตของเขาแล้วให้กับทีมชาติไทยเนี่ย
ก็ทางด้านซิโก้ก็บอกว่าฟอร์มดีนะถือว่าถูกใจถึงแม้ว่าจะแพ้
ปรับนิดหน่อยเจ้าตัวเขาบอกว่าภูมิใจมากแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรกับฟอร์มของตัวเองนะครับ
สำหรับเจ้าปีโป้ศรีโรธแต่บอกว่าอยากจะปรับตัวเองนิดนึงให้เข้ากับระบบ
แล้วก็ผู้เล่นหลายตำแหน่งของพี่ซิโก้ก็บอกว่าบางคนเคยเล่นด้วยกัน
พอมันหายจากทีมชาติไปนานก็ต้องมีการปรับจูนกันหน่อย
อย่างเช่นชะปุ๋ยไง ใช่อันนี้จังหวะอาจจะมีนิดหนึ่งนะครับ
ตามที่มีการพูดกันในข่าว ก็เป็นเกมที่แพ้ไปศูนย์สาม
เล่าให้ฟังนิดหน่อยนะครับครึ่งแรกกาต้านำหนึ่งศูนย์จากจุดโทษของฮัสซันอัลไฮดัส
ตันทีนาทีที่เจ็ดจากนั้นครึ่งหลังทีมไทยส่งตัวหลักอย่าง
ธีรทรบุญมาทันธีรสินแดงดาและชนะทิพย์สงกระสินลงมาช่วยเกมรุก
แต่ว่าถูกกาต้ายิงเพิ่มอีกสองลูกนะครับจากโรดิโกทาบาต้านาทีหกสิบสอง
แล้วก็ฮัสซันอัลไฮดัสคนเดิม ทำประตูที่สองของตัวเองนาทีเจ็ดสิบแปด
เขาบอกเกมนี้มีประเด็นคุณชนะก็คือการติดแอร์ในสนามบอกว่าติดแอร์แล้วนักเตะไทยจะทำให้เหมือนกับอากาศเปลี่ยน
ให้นักเตะไทยป่วยอะไรวันนี้นะครับแต่จริงแล้วมัน ไม่ใช่หรอกผู้ สื่อข่าวของเราก็ยืนยันมานะครับ
ว่ามันเป็นแอร์แค่ติดตรงเฉพาะที่นั่งของคนดู ถูกต้องเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาเป็นแบบ
พวกภาษาอิสลามเขาแต่งตัวก็ค่อนข้างหนาหน่อยนั้นเนี่ยอากาศมันจะร้อน
ทำกิจกรรมลำบากครับครับ ส่วนหลังจากจบเกมนะครับ
ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทย
ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าพอใจกับฟอร์มการเล่น
เผยว่าทีมชาติไทยนั้นยังมีจุดอ่อนที่ต้องแก้ไข
ก่อนพบกับซาอุดีอาราเบียครับ
จริงแล้ววันนี้ก็บอกน้องว่าไม่ได้เสียหายมากมายนัก
เพราะว่าเรายังไม่ทันเริ่ม
ฉะนั้นเก็บความเขาเรียกว่าเก็บความมุ่งมั่น
เก็บความตั้งใจไว้แมทแรกกับซาอุ
ฉะนั้นเราจะเห็นข้อบกพร่อง
แต่ถ้าเราชนะวันนี้เราอาจจะเหลิงอาจจะหลงละเริงตัวเอง
ฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าแน่นอนทุกคนอยากได้สามแต้ม
ทุกคนอยากได้ชัยชนะนะครับแต่เราก็ได้ลองผู้เล่นนะครับ
ส่วนทางด้านซีโรชัดทองหรือว่าเจ้าปีโป้นะครับ
ที่เพิ่งถูกเรียกติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก
ก็ยอมรับว่ามีหลายจุดที่ต้องนำนำกลับไปปรับปรุงนะครับ
แต่นี่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกและเป็นการเริ่มต้นที่ดีของตัวเขาครับ
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับแต่ว่ามีหลายอย่างที่ต้องปรับให้เข้ากับทีม
เข้ากับระบบ ก็การเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยมันบางจังหวะมันยังไม่เข้าใจกันครับ แล้วก็ฝากถึงครอบครัวครับสำคัญที่สุดเลย แค่เห็นหน้าครอบครัวก็มีกำลังใจเล่นแล้วครับ ครับ ดาวรุ่งนะครับวัย ยี่สิบสี่ นะครับหัวหอกทีมชาติไทยที่จะเป็นความหวังหลังจากนี้ครับทีม
จะเก็บตัวที่กาต้าจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมก่อนจะเดินทางสู่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเพื่อลงแข่งขันในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายวันที่ หนึ่ง กันยายน
นะครับ เชิญชวนกันหน่อยสำหรับรายการของพี่ซิโก้นะครับบทบาทใหม่นอกเหนือจากการเป็นโค้ชแล้ว
ในรายการเชิงสปอร์ตวาไรตี้เลยครับชื่อรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับก็
จะเห็นหลายแง่มุมที่จะพาไปติดตามโดยพี่ซิโก้เองเลยนะครับ
ปแรกวันเสาร์ที่สามกันยายนนี้ครับ